ห้า กันยาใช่ไหม คุณจะนั่งเบาะไหนก็ตามอย่างคนขับเนี่ยต้องคาด เข็มขัดนิรภัยอยู่แล้ว ค่ะ อยู่ แล้วอ่า
แต่ว่านั่งข้างคนขับอันนี้ก็คาดกัน ข้างหลังคุณผู้ชมนะนั่งเบาะหลังก็ต้องคาดเหมือนกันนะ
จะรถยนต์ส่วนบุคคลจะรถสาธารณะต้องคาดหมดเลยไม่อย่างนั้นมีโทษปรับนะคุณผู้ชม
นี่สาระสำคัญของกฎหมายจราจรฉบับนี้ครับกำหนดให้คนที่นั่งบนรถยนต์ส่วนตัวและรถโดยสารสาธารณะ
จะแท็กซี่จะรถตู้รถบัสทั้งแถวตอนหน้าและที่นั่งแถวตอนอื่น
ก็คือทุกคนที่นั่งบนรถเนี่ยคุณผู้ชมต้องรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาครับ
หากใครฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม เจอโทษปรับสูงสุดไม่เกิน สองพัน ครับ
กฎหมายนี้มีผลบังคับใช้ ห้า กันยายนนี้แล้ว อ่า
ย้ำอีกทีนะเราเตือนแล้วนะเราเตือนตั้งแต่เนิ่นนะ
วันนี้ เท่าไหร่ล่ะสิบสิงหา กฎหมายมีผลบังคับใช้ห้ากันยาคุณผู้ชม ครับ อืม
เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยจะได้เคยชินกันเอาไว้ครับ
พูดถึงรถโดยสารสาธารณะเนี่ยคุณผู้ชม
มีโชเฟอร์รถตู้คันหนึ่งฮะชาวเน็ตขนานนามให้เขาเป็นสจวตรถตู้
ยังไงอะ เป็นยังไงเอาไปดูกัน
สุภาพบุรุษของจริงฮะ ถามคำถามผู้โดยสารแบบสุภาพมากอาจจะลงท่าอิฐไหมครับ อืม
มีลงศาลากลางค่ะนี่ผู้โดยสารก็ตอบไปมีลงแยกบางปูไหมครับโอ้โหพี่เบิร์ต ถ้าเป็นรถพี่เบิร์ตนะอาจจะลงยังไง
ไม่หรอก แต่พี่เขาโอเคเนอะ เขาใส่ใจอะพี่ว่าเขาใส่ใจ ใช่ฮะ
นี่แหละเวลาคนใส่ใจกับการทำงานมันก็แสดงออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ
นี่เขาเลยขนานนามสจวดรถตู้ คืออยากทำความรู้จักเลยอะ
ทีมข่าวเลยไปถามครับไปที่ท่าจอดรถตู้สายนี้เลยที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
โชเฟอร์รถตู้คนนี้ครับเขาชื่อพี่รุธชาติวิเศษลาอายุ สี่สิบสาม ปี
เขาก็บอกว่านุ่มๆเนี่ยนะพี่เคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาธุรกิจบริษัทน้ำอัดลมชื่อดังเลย
แต่พี่ออกจากงานมันมีปัญหาส่วนตัวน้องเอ้ย
หลังจากนั้นพี่ก็หันมายึดอาชีพขับรถตู้โดยสารสาธารณะ
ขับมานานยังพี่อ๋อพี่ขับมาสิบปีแล้ว ปกติพี่ก็พูดแบบนี้ทุกครั้งแหละ อืม
คิดเหมือนกันนะว่าผู้โดยสารจะมาอัดคลิปพี่ไปลงในโซเชียล
ส่วนที่พี่ต้องสื่อสารไปแบบนั้นเพราะว่าพี่จะได้วางแผนในการขับรถไง
พี่จะได้แจ้งให้ลูกค้าได้ทราบล่วงหน้าว่ามีลงแวะตรงไหนบ้าง
หรือผู้โดยสารจะแวะตรงไหนบ้างจะได้วางแผนเตรียมตัวที่จะลงจากรถได้โดยไม่ลืมสิ่งของอะไร
โอ้โหนี่ใส่ใจจริงถือว่าเป็นการบริการด้วยใจ
พี่เขาบอกขอบคุณนะขอบคุณเลยทุกคนที่ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบพี่เขาเนี่ย
พี่รุธชาติยังบอกอีกว่าชีวิตจริงของคนขับรถตู้ในยุคนี้ไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็นหรอกน้องเอ้ย
เนื่องจากพิษโควิดสิบเก้าแล้วก็เศรษฐกิจไหนจะน้ำมันแพงอีกล่ะ
แต่ทุกคนก็ต้องสู้อะน้องพี่ก็ขับรถหาเงินไปมาใช้จ่ายในครอบครัวต่อไป

แล้วในยุคดิจิทัลแบบนี้นะสื่อออนไลน์มันไวบอกต่อกันไว